ท่านผู้ชมครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้หน่อยค่ะนะคนที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าคดีมันไม่คืบ
นี่ฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นคืน สิบสี่ เมษายน ช่วงสงกรานต์ขี่จักรยานยนต์นี่จะไปซื้อขนมจีนให้ป้า
ผ่านหน้าซอยตรงเนี้ยเขาสาดน้ำกันบอกพี่อย่าสาดเดี๋ยวโทรศัพท์มือถือผมเปียก ถูกตบเลยฮะ อืม
แค่นั้นไม่พอเนี่ยถูกดึงลงจากรถจักรยานยนต์ มาตรงมาต่อยอะไรอีกหลายที
แห่งหนึ่งในซอยสรณคมสิบนะครับเขตดอนเมืองกรุงเทพนี่นี่
นี่คนก่อเหตุดึงออกมาเลยไม่ให้สาดน้ำเหรอสงกรานทำไมสาดไม่ได้
นี่ทั้งตบทั้งต่อยเนี่ยฮะกระชากลงมาอย่างนี้เลย
โอ้โหคือน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อน้องกายนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักทุ่มครึ่งสิบสี่เมษายน ตอนนั้นกำลังขี่จักรยานยนต์จะไปซื้อขนมจีนให้กับป้าอ่า
บอกจะสาดน้ำสงกรานกายบอกสาดไม่ได้พี่ผมมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องเดี๋ยวเปียกน้ำ
พออีกคนนึงที่อยู่แถวนั้นชื่อตีนะก็คือกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเนี่ย
ได้ยินนี่เดินมาหาเลยบอกไม่พอใจเลย
ตบจนกายบอกปากผมเจอหน้าบวมเลยอะ
กายบอกตอนนั้นก็บอกไปว่าเดี๋ยวผมจะไปฟ้อง
ทีนี้ยิ่งทำร้ายใหญ่เลยยิ่งตบยิ่งต่อยใหญ่เลย

หลังจากนั้นเนี่ยน้องกายก็เลยไปบอกคุณป้านะฮะ
คุณป้าชื่อกัลยากรนะครับอายุห้าสิบเอ็ด
ป้าก็เลยพากายเนี่ยไปแจ้งความที่สอนอดอนเมือง
ตั้งแต่สิบสี่เมษายนนี่ใบแจ้งความ
แต่กายบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลย
ป้าก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานเนี่ย
มาร้องผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็สื่อมวลชน
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับหลานชาย
ท่านผู้ชมจะว่ายังไงเอาขอสาดน้ำไม่ให้สาด
ตบเลยต่อยเลย ดึงเข้ามาจากจักรยานยนต์อีก
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยไปคุยกับคุณป้าแล้วก็น้องกายหน่อยนะฮะ
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
ป้าของน้องกายบอกว่าช่วงค่ำสิบสี่เมษาเนี่ยญาติญาติก็มารวมตัวกันที่บ้านช่วงสงคราน
แล้วก็ทำขนมจีนน้ำยาจะกินกัน แล้วทีนี้ขนมจีนมันไม่พอ
ก็เลยบอกกายหลานชายบอกไปซื้อขนมจีนให้หน่อยลูก
ปรากฏว่าหลานกลับมาถูกทำร้ายฮะ แล้วก็ไปหาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ป้าบอกป้าเห็นแล้วรับไม่ได้เลยไปแจ้งความ แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ย
คนที่ก่อเหตุคือตีเนี่ยยังมีลักษณะท่าทางเหมือนอันทภาณข่มขู่
คือขี่จักรยานยนต์วนมาดูที่บ้านแล้วถือไม้ยาวมาด้วย
อันนี้ป้าบอกคนนี้คือตีนะ คือแทนที่จะมาขอท่งขอโทษอะไรเนี่ย
ที่ก็รู้จักกันแต่ขี่จักรยานยนต์วนมาอยู่แถวหน้าบ้าน
แล้วถือไม้ยาวด้วยเหมือนกับมาข่มขู่อะไรกันเพิ่มเติมอีก
ก็เลยต้องไปแจ้งความแต่พอไปแจ้งความแล้ว
ทำไมตำรวจไม่เรียกในตีคนก่อเหตุมาสอบสวนสอบปากคำ
แจ้งข้อหาอะไรเลย ป้าก็เลยต้องเอามาโพสต์
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมยืนยันว่ายังไงขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะคนรู้จักกันไม่ใช่ไม่รู้จักสิบสามยังมาขอเงินพี่กินเบียร์อยู่เลยพี่ก็ยังให้อยู่เจ๊สงกรานต์มาสงกรานต์ปีใหม่นี่มาขอตลอดพี่ก็ให้ตลอดขอเงินกินข้าวเจอหน้าเจ๊กินข้าวก็คือจะให้ตลอดก็ยังคิดว่ามันไม่น่าทำ กระชาก ตลอด อ่าเนี่ยฮะ ป้าบอกก็รู้จักกันอยู่เนี่ย มาต่อยหลานป้าทำไม
ส่วนน้องกายนะครับน้องกายที่ทั้งถูกตบถูกต่อย
บอกว่าความจริงก็รู้จักกับตีนะ ไม่เคยทะเลาะอะไรกันด้วย
ขี่จักรยานยนต์ผ่านซอยที่ทางตีกับเพื่อนเขาดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ย
เพราะตอนนั้นน้ำมันรถมันใกล้หมดถ้าไปทางอื่นเนี่ยมันอ้อมไกล
ก็เลยตัดสินใจผ่านตรงนี้ดีกว่า ทั้งทั้งที่ก็รู้แหละว่าเดี๋ยวเขาคงจะแบบ
ดักสาดน้ำอะไรกัน ก็กะจะบอกว่าเออพี่อย่าสาดเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมือถือผมเปียก
แต่ไม่คิดว่าจะถูกทำร้าย คือกายบอกว่าวันนี้เนี่ย
เหตุการณ์ตั้งแต่ค่ำสิบสี่เมษายนนะนี่วันนี้ยี่สิบเอ็ดเมษา
ปากผมยังเจออยู่เลยหน้าที่บวมก็เริ่มลดลงบ้าง
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีให้ด้วย
เพราะมันเกินกว่าเหตุนี่ฮะร่องรอยบนใบหน้า
รถน้ำมันจะหมดด้วยครับเพราะทางนี้มันใกล้กว่าทางข้างหลังครับ
เพราะทางนี้มันต้องอ้อมไปนู่นทางนี้แป๊บเดียวออกนู่นเลยครับ
ค่ะ หนูเห็นอยู่แล้วว่าเขาจะต้องดักคนผ่านแล้วก็สาดน้ำเห็นอยู่แล้วใช่ไหม อืมคิดไหมว่า ครับ

ทำแบบนี้กับเรา ไม่ครับ

คือภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันก็เห็นนั่นแหละนะ

แต่เราก็อยากฟังจากตีเหมือนกันนะ

มันยังไงกันนะครับเราก็ไปที่บ้านของตีนะฮะ
อยู่แถวนั้นนั่นแหละแถวบ้านของกายนั่นแหละนะ
ถัดจากที่เกิดเหตุไปนิดเดียว
ไม่เจอตีฮะส่วนนี้คือภรรยาของเขา

ภรรยาของตีบอกว่าวันนี้ตีไปทำงานไม่อยู่บ้านนะ

ว่าตีเนี่ยไปก่อเหตุกับกายเขาอย่างนั้น

วันที่สิบสี่เมษาเนี่ยวันนั้นตีสามีเนี่ยเมาจริง
เมาถึงขั้นเพื่อนเนี่ยต้องหามาส่งที่บ้าน
แล้วปกติน้องกายเนี่ยก็จะรู้จักกับครอบครัวของเธออยู่แล้ว
น้องกายกับลูกชายของเธอเนี่ยกับตีเนี่ย
ลูกชายอายุสิบสองก็รู้จักกันเป็นแบบเด็กวัยรุ่นแถวบ้านด้วยกัน
มันก็มีบ้างที่วัยรุ่นแถวบ้านจะทะลงทะเลาะอะไรกัน
ลูกชายเธอกับกายเองก็เคยมีปัญหาอะไรกันบ้าง

เข้าใจว่าเออเด็กมันมีปัญหากันเดี๋ยวก็ดีกัน
แต่ไอ้เหตุการณ์ล่าสุดที่สามีของเธอไปทำกายเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่รู้ ค่ะ
มารู้ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปถามนี่แหละ
เพราะว่าสามีไม่เคยเล่าให้ฟัง
พี่ก็ว่าหนูไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายถึงขนาดนี้แค่ว่าป้าหนูไม่คิดว่าหมูจะทำขนาดนี้เพราะว่าเขาน่าจะรู้นิสัยกายดีว่าเป็นคนยังไงแล้ว
มันเป็นคนที่พูดจาปีนเกียวแล้วก็ก้าว
พูดจาไม่ค่อยเคารพใครเพราะหนูไม่ค่อยนี่มันอยู่แล้วจริง
ไม่ไม่จำเป็นจะไม่ค่อยพูดมาเพราะมันก้าวร้าว
แต่วันนั้นสติมันเมาด้วยใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชื่อนะพี่ไปถามคอนโดได้ อ่า
คือพูดจากันยังไงก็อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ
ก็ต้องให้ตำรวจเข้าไปสอบสวนขยายความ
แต่ไปทำร้ายกันอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงใช่ไหม

คุณพัชรวรินก็ไปถามความคืบหน้าทางคดีที่สอนอดอนเมืองนะฮะ
นี่คุณป้าไปด้วยนะฮะ พากายหลานชายไปด้วยนะ
บอกอขอมาตามความคืบหน้าคดีหน่อย นะจะให้แจ้งความอีกครั้งหรือจะอะไรยังไงก็ได้นะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดทางพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะรอผลการตรวจร่างกายของคน
มาประกอบสำนวนคดีก่อนแล้วจะเรียกในตีเนี่ยมาสอบปากคำในวันถัดไป
พร้อมกับเรียกให้มารับฟังแล้วก็มาแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
อ้าว ส่วนคุณตี จะชี้แจงอะไรยังไงเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะ
แต่ยังไงก็ไปหาตำรวจสอนอดอนเมืองเขาหน่อยก็แล้วกัน
ใช่เพราะว่ายังไงทำร้ายร่างกายมันก็ไม่ได้